คุณผู้ชมค่ะดราม่ามาอีกแล้วค่ะ
คราวนี้ค่ะเป็นเรื่องของคุณจียอน

ก่อนหน้านี้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาสนิทกับพี่ฮัน

อ้าวแล้วจียอนก็เป็นเพื่อนสนิทกับไอซ์ไม่ใช่เหรอ?
ใช่ในจังหวะเดียวกันคุณไอ้ปรีชยานะคะ

แล้วก็คือคุณไอซ์ปรีชาให้สัมภาษณ์ในงานหนึ่งค่อนข้างตกใจนะ
มารู้เหมือนกันว่าคุณจียอนกับคุณฮันเป็นแฟนกัน

นั่นน่ะสิค่ะคุณผู้ชมกลายเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน
เหมือนแบบคนนึงสนิทแต่คนนึงไม่สนิทนะคะ
แล้วตกลงจะเป็นยังไงค่ะเมื่อวานนี้เจอจียอนนะคะ
ก็เลยไปฟังสัมภาษณ์เธอให้สัมภาษณ์
รวมไปถึงก็ยืนยันว่าที่ตอบครั้งแรกเนี่ย

ไม่เชื่อใช่ไหมคะดิฉันหยิบสัมภาษณ์ของคุณไอซ์ปรีชยา
เมื่อ สาม วันก่อน กับล่าสุดของจียอนมาให้ฟังกันเต็มๆ
จัดไปเลยค่ะเพื่อนไม่เพื่อนไม่รู้แต่งานนี้

จียอนก็เป็นเพื่อนไอแล้วก็เราก็ค่อนข้างที่จะสนิทกันประมาณนึงอะค่ะ
ล่าสุดเราก็เจอกันที่งานวันเกิดของผู้จัดการของจียอนอะไรอย่างนี้
ก็มีการคุยว่าเป็นไงบ้างอะไรอย่างนี้คิดถึงอะไรอย่างนี้เป็นแบบอะไรนะแบบความรักเป็นยังไง
หนูก็ไม่รู้เรื่องว่าเขาก็ไม่ได้พูดอะไรถึงเรื่องนี้ค่ะ
เหมือนจะแบบทำแบบมีผลกระทบกับแฟนคลับแบบทุกฝ่ายด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยแบบเจียนก็แบบไม่รู้ไงตอนแรกไม่รู้ว่าจะแบบเรื่องจะใหญ่โตขนาดนี้
ก็เลยนี่ก็ต้องขอโทษแฟนคลับทุกไฟด้วยนะคะ
ตั้งแต่แรกก็เราก็เป็นแบบเพื่อนร่วมงานที่แบบเจอกันที่ตามกองหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
แล้วก็ปกติก็เราก็ไม่ได้คุยกันหรือแบบไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่แบบต้องคุยเรื่องที่แบบเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะค่ะ
เท่าที่หนูรู้ก็คือห้ามโสดค่ะ
ถ้าสมมติแบบระวังคุยกันแล้วแบบคลิกกับคนอื่นหรือแบบทางหนูก็คือแบบมีคนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็
ก็ยังมีสิทธิ์กันอยู่เพราะว่าต่างคนต่างโสดกันอยู่อะค่ะ
จียอนบอกว่ากับฮัน จริงก็ต้องรู้สิเอาไงพี่แจ๊ค
ก็บอกแล้วเจอกันที่กองอาจจะถ่ายที่กองก็ได้
แต่มีอีกคนนึงที่สนิทมากกว่าไอซ์กับจียอน
ก็คือคุณต้นหอมเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทจียอนจ้านะคะ
แหละบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นแฟนคลับจียอนนะ
แต่พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็เพื่อนไม่กินของเพื่อนเนาะมีการคอมเมนต์เตือนแบบนี้แสดงความคิดเห็น ปรากฏว่าต้นหอมเข้ามาแจม
หอมเห็นแล้วก็เออบอกว่าว่างนะฮะ
ก็ผ่านมาเห็นในไอจีก็สนุกดีแวะมาเล่นซะหน่อย
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเป็นแฟนคลับจียอนจริง
ก็ต้องรู้สิว่าใครเป็นเพื่อนสนิทจียอนนะคะ

ว่าเพื่อนสนิทจะรู้ว่าจียอนคบใคร
พี่รู้เพราะว่าพี่เนี่ยสนิทกับจียอนนะคะ

ให้ คนคน นั้น ฟัง นะคะ เออแล้ว ก็บางทีความรักเนี่ยมันก็พูดยากเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องออกมาเป่าประกาศก็ได้ดารา ก็ควรนะ คะนู่นนี่นั่น ใช่บอกว่าบางทีพี่ต้น หอมก็ควรจะอยู่สวยๆเฉยๆอย่า เพิ่งเข้ามายุ่งเรื่องนี้ เลยนะคะ งงละ เรื่อง เพื่อนเนี่ย เออ เท่านั้นแหละคนเข้ามาถล่มต้นหอม โอ้ยตายละอืมค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ยังไม่จบค่ะกลายเป็นว่าในรายการพุทธทอล์คพุทโธเนี่ยวันก่อนฟังอยู่นะคะแล้วก็ครู
ก๊อฟเนี่ยที่เป็นหนึ่งในดีเจเนี่ยเขาก็มีการพูดเตือนเรื่องความรักนะฮะสำหรับเหล่าบรรดาคนฟังทั้งหลาย บอกว่า ความรัก เนี่ยนะคะ โอ๊ย ปวดหัวจัง

ถ้าเกิดว่าเราทานเข้าไปเยอะเนี่ยของเสียในร่างกาย

อาจจะไม่ดีต่อสุขภาพเหมือนกับการเสพข่าวนั่นแหละผ่านผ่านตาไปบ้างนะคะ
สรุปพี่ต้นหอมฟังแบบนี้บอกว่าเอองั้นเดี๋ยวฉันไปลบดีกว่า
แล้วก็ลบแล้วล่าสุดนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้อู๋ข่าวดาราดราม่าเยอะมาก